ก็มีปัญหาค่อนข้างมาก เพราะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเรียนด้วยกันได้
เพราะว่าครูเองอาจารย์เองผอในโรงเรียนเองก็เข้าใจว่ารู้ดีกว่าจะได้ช่วยจัดการเด็กได้แบบเมื่อจะได้ระมัดระวังอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะครับ
แต่อยากจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆเปิดเทอม ที่มีการรับสมัครการเข้าเรียน
ก็จะมีเงื่อนไขว่าขอให้ แกนนำผู้ติดเชื้ออย่างที่เป็นข่าวก็คือว่าไปตรวจเอาพาลูกไปตรวจซะก่อน
ถ้าไม่ติดก็จะได้มาเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์ประมาณนั้น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดเนี่ยในระดับนโยบายก็พูดอยู่แล้วเนาะว่าเด็กทุกคนจะต้องได้เข้าเรียนนะครับ
อันนี้ประเด็นที่ผู้ติดเชื้อเจอทีนี้ก็ต้องถามบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเนี่ย
เราเจอกันอยู่เป็นระยะระยะ เท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ในในมือเนี่ย
ก็มีประมาณเกือบสิบรายที่ที่เด็กไม่ได้ไปเรียนนะครับ
แล้วก็ บางคนเนี่ยเพื่อนผมบางคนเนี่ยก็ขี้เกียจสู้รบปรบมือนะครับ
เพราะว่าก็ที่นี่ไม่ให้เรียนก็ไปหาโรงเรียนใหม่
หาสักที่หนึ่งอะที่ได้เรียนแล้วก็ยอมลำบากหน่อยที่จะเดินทางให้มันไกลขึ้น
จะได้ไม่มีปัญหากับกับโรงเรียนนี้แล้วลูกเองก็จะได้มีความสุขกับการที่ไปเรียนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่มันเกิดขึ้นในระดับชุมชน
พวกเราเองเนี่ย ก็รู้สึกลำบากใจมากกับการที่เราจะไปเรียนหนังสือ
หรือว่าลูกของเราจะไปเรียนหนังสือเนี่ย ปัญหาก็คือว่า มันมาได้ยังไง นะ
กระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็พูดชัดเจนว่าระดับนโยบายเนี่ยไม่มีหรอกนะ
ว่าจะบังคับให้เอาผลเลือดมาเป็นเอกสารในการเป็นองค์ประกอบในการสมัครเรียน
หรือในการที่จะเลื่อนชั้นเรียนเนี่ยไม่มี
แต่คนที่รับผิดชอบงานในระดับเขตพื้นที่บางเขตก็พูดเช่นเดียวกันว่าไม่มีหรอก
แต่มันก็เกิดปฏิบัติการในระดับโรงเรียนนะครับ แล้วก็ทำกันเป็นแบบงานประจำเลยนะครับ
รวมถึงมหาวิทยาลัยที่หนึ่งที่เป็นคดีความนะครับ ก็คือมหาลัยคริสเตียนนี่แหละ ที่ไม่ให้นักศึกษาเรียน
แล้วก็ยืนยันว่าจะตรวจเลือดนักศึกษาทุกคนทุกปี เพราะเชื่อว่าการตรวจแบบนี้เนี่ยไม่มีใครติดเชื้อ เอช ไอ วี เลยสักคนเดียว
เขาเชื่อแบบนั้นนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่ามหาลัยนี้เนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องเอดส์หรือว่าเข้าใจเรื่องการละเมิดสิทธิของนักศึกษาอย่างไงนะครับ
การบังคับแบบนี้เนี่ยมันทำให้เด็กเขาควรที่จะได้เรียนตามวัย ตามสิ่งที่เขาฝัน แต่คนจัดการเรียนการสอนก็ไปสกัดกั้น ไม่ให้เด็กไปทำในสิ่งที่เขาฝันและหวังไว้ด้วยเหตุ แห่งมีไวรัส เอช ไอ วี ในตัว หรือด้วยเหตุมีพ่อแม่เป็นผู้ติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้น ผมก็อยากเห็นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ไม่ใช่ดูแต่เพียงคุณภาพการศึกษาเท่านั้น แต่อยากจะให้ดูคุณภาพของคนที่อยู่ในระบบการศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า ความคิดความเชื่อเรื่องทัศนคติที่มีต่อเรื่องเพศเรื่องเอดส์เนี่ยครูบาอาจารย์เป็นยังไงนะครับ ท่านเหล่านั้นเนี่ยมีข้อมูลใหม่ไหมหรือว่ายังยังติดกับดักข้อมูลเก่าอยู่อย่างนี้เป็นต้นในขณะที่ เรื่องเอดส์เนี่ยมันเป็นเรื่องรักษาได้ฟรี

ก็ทำงานกับเพื่อนผู้ติดเชื้อเหมือนกันเนี่ยคำถามก็คือว่าวันนี้คุณดูไม่ออกหรอกว่าใครมีเชื้อไม่มีเชื้อแต่คนอย่างที่เขารู้ตัวเขามีเชื้อแล้วเนี่ยเขาสามารถจัดการดูแลตัวเองได้ รวมถึงเรื่องเด็กด้วยนะครับ ครู บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าแม้ตรวจตรวจไปเถอะนะครับตรวจตรวจไปเถอะเขาอยากรู้ก็ตรวจไปเพราะว่าติดไม่ติดก็เรียนได้เนี่ยผมคิดว่า
ก็เคารพนะครับ แต่อยากให้นึกถึงจิตใจของคนที่ถูกกระทำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร ฉันก็รู้ของฉันอยู่แล้ว ทำไมจะต้องตรวจเพื่อจะให้คนอื่นรู้เพิ่มเติมไปอีก ซึ่งฉันก็สามารถจัดการชีวิตฉันได้ รักษาตัวเองได้ หยูกยาก็กินได้ ไปหาหมอได้ แต่ทำไมสถานศึกษาจึงกระทำเช่นนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังเป็นช่องว่างใหญ่ของระบบการ
ที่ที่ยังมีการกีดการเลือกปฏิบัติในระดับชุมชนอยู่นะครับ เราควรที่จะเอาวิกฤตมาเป็นโอกาส ไม่ใช่ปล่อยให้วิกฤตแล้วมันดับหายไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ
สุดท้ายผมคิดว่าการละเมิดสิทธิ์บังคับตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องทำงานเนี่ย ยังมี อยู่มาก และมันเราจะไม่สามารถยุติปัญหาเอดส์ได้เลย ถ้ากระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข แต่เพียงลำพังเนี่ย ไม่สามารถยุติปัญหาเอดส์ได้
และคนจำนวนมากก็ไม่กล้าไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรอก ถึงแม้ว่าเราจะตรวจฟรีปีละสองครั้ง ถึงแม้ว่าเอดส์จะรักษาได้แล้วเนี่ย คนก็รู้สึกว่าไปตรวจแล้วเดี๋ยวรู้ รู้แล้วเดี๋ยวมันมีผลกระทบเต็มไปหมด งั้นไม่รู้ดีกว่า ไอ้สิ่งที่รัฐคิดเอาไว้ นโยบายดีๆที่คิดเอาไว้เนี่ย มันก็จะไม่เป็นจริง และมันจะเป็นจริงยากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็คือ

ครับ ประเด็นที่สามกระทรวงสาธารณสุข อาจจะจะต้องทำจดหมายเช่นเดียวกันไปบอกหน่วยบริการที่อยู่ในสังกัดของตัวเองนะครับว่าห้ามไปทำสัญญาข้อตกลงระหว่างโรงพยาบาลกับบริษัทเอกชนในการที่จะเอาผลเลือดให้กับบุคคลอื่นโดยเฉพาะฝ่ายบุคคลฝ่าย ซี เอส อาร์ ทั้งหลายเนี่ยกระทำไม่ได้มันเป็นการละเมิด
สถานประกอบการ ทันทีกระทำไม่ได้ผมคิดว่าอันนี้ก็จะทำให้วิกฤตครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นโอกาสในการที่จะ บอกกันคุยกันนะครับแล้วก็ทำให้สถานที่ทุกอย่างเนี่ยได้ฉุกคิดแล้วก็ได้ระมัดระวังเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำแค่นี้ก่อนเนี่ยก็จะช่วยทำให้ สถานการณ์มันค่อยๆดีขึ้นและกระบวนการในการ

สิทธิมนุษยชนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเพราะว่าเขาก็มาบังคับจะตรวจเฉพาะเด็กคนนี้คนเดียวแต่ที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าจะให้โรงเรียนไปตรวจไปตรวจเลือดเด็กทุกคนนะคะเพราะไม่ควรทำแบบนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นสถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายลงไปกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ชัดเจนทีนี้ในแง่ของกฎหมายเนี่ยเอ่อเรียนคิดว่าโรงเรียน

ปรากฏว่าก็ถูกผู้ปกครองเนี่ย เดินขบวนประท้วงคล้ายๆอย่างนั้นนะคะสุดท้ายโรงเรียนใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการเชิญประชุมคณะกรรมการโรงเรียน แล้วคณะกรรมการโรงเรียนมีมติบอกว่าไม่ให้รับเด็กคนนี้เข้าเรียน เเพราะว่าไม่ใช่การศึกษาขั้นพื้นฐานเนื่องจากเป็นชั้นอนุบาลการศึกษาขั้นพื้นฐานเขาตีความว่าตั้งแต่ป หนึ่งเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นก็รอให้เด็กคนนี้อายุเจ็ดขวบแล้วค่อยมาเรียนคือตอนที่ไปสมัครเรียนเนี่ยอายุสี่ขวบเหมือนเหมือนกรณี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งคมชัดลึกอะไรอีกหลายฉบับ แล้วต่อเนื่องมา สุดท้ายเนี่ยกระทรวงศึกษาเองก็ออกมาพูดชัดเจนนะคะว่ามติของคณะกรรมการโรงเรียนในลักษณะแบบนี้เป็นมติที่ขัดต่อกฎหมายใช้ไม่ได้ค่ะ จะไปกีดกันเด็กไม่ให้เรียนเนี่ยทำไม่ได้โรงเรียนปฏิเสธเด็กไม่ได้ ทีนี้โรงเรียนก็พยายามจะหาทางออกว่าถ้างั้นก็ให้เด็กเรียนอยู่ที่บ้านเดี๋ยวส่งครูไปสอน

เขาคลอดจากแม่ที่ติดเชื้อทุกวันนี้เขามีชีวิตอยู่ถึงขั้นอยู่อุดมศึกษาแล้วนะคะบางคนจบแล้วทำงานแล้วด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องเข้ามาช่วยให้เขามีชีวิตปกติได้เหมือนคนทั่วๆไปนะคะเขาไม่ได้เรียกร้องสิทธิพิเศษย้ำอีกทีนะคะ คณะอนุกรรมการ ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ภายใต้กรรมการเอดส์ชาติชุดนี้เนี่ยก็เลยมีการทบทวนกันค่ะว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยเราจะต้องมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์โดยเฉพาะแล้วหรือยัง
การสูงสุดนะคะแล้วก็สภาทนายความแล้วก็อีกหลายภาคส่วน ซึ่งทุกฝ่ายเห็นร่วมกันค่ะว่าน่าจะต้องพัฒนากฎหมายเอดส์โดยเฉพาะขึ้นมานะคะตอนนี้ก็
ในช่วงของการ ทำงานเพื่อที่จะยกร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ภายในหกเดือนค่ะ คือดิฉันเองก็เห็นว่ากระทรวงศึกษาเองอาจจะต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะคะ
เช่นการจริงเคยทราบว่ากระทรวงศึกษามีนโยบายเรื่องนี้เมื่อหลายปีก่อน
แต่ถ้าท่านจะ ช่วยกรุณาเน้นย้ำนโยบายนี้อีกรอบนะคะว่ากระทรวงศึกษาไม่มีนโยบายในการที่จะไม่ให้เด็กที่ได้รับผลกระทบจากเอดส์เนี่ยเข้าเรียนหรือศึกษา
ในโรงเรียนในที่อยู่ในไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยนะคะ
ก็ขอให้ผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ครูทุกท่านได้ช่วยกันดูแลในเรื่องนี้
แล้วนอกจากนอกจากนโยบายที่เคยที่เคยเขียนไว้ว่าไม่กีดกันแล้วเนี่ยนะคะ
ยังบอกว่าถ้ากรณีเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเอสมีความจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลอื่นๆ
ทุนการศึกษาเรื่องค่าค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยก็ให้พิจารณาช่วยเหลือด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้น่าจะเน้นย้ำ ไปที่โรงเรียนทุกแห่งนะคะในสังกัดของกระทรวง ศึกษาธิการแล้วก็อาจจะต้องมีมาตรการเพิ่มเติมค่ะ
เพราะว่าดิฉันคิดว่าการสร้างความเข้าใจให้กับครูเพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นมันก็สะท้อนว่ายังขาดความรู้ความเข้าใจอยู่นะคะ
ความจำเป็นที่จะต้องมีการให้ความรู้เรื่องนี้ ซึ่งอันนี้ก็ได้ปรึกษาไปทางกระทรวงศึกษาไประดับหนึ่งแล้วนะคะว่าในการประชุมครูหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะสอดแทรกเรื่องนี้เข้าไปได้ยังไง หรือจะมีมาตรการในการสนับสนุนให้เขาได้ความรู้เรื่องนี้ โดยผ่านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ด้วยก็ได้

ที่มันอยู่รอบข้างแล้วก็ความที่คนรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ติดเชื้อฉันเป็นคนไม่ดี
ฉันอาจจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว
ต้องอยู่ในมุมของตัวเองอย่าไป ทำแบบอะไรที่มันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เคยเจอแบบนี้เหมือนกันคือเหมือนเขาไม่สู้อะค่ะแล้วเขาก็ยอมจำนวน
อันนี้เขาเรียกว่าตีตราตัวเองเป็นการสติ๊กมาภายในนะคะ
ซึ่งเราก็ต้องแก้จุดนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลายเรื่องที่ผู้ติดเชื้อ
คือบางทีเขาเขาเราทราบว่ามีเรื่องเกิดขึ้นพอเราไปคุยกับเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวเขาไม่ประสงค์ ที่จะดำเนินการใดๆก็มีนะคะ
คือเขาไม่อยากยุ่งไม่อยากมีปัญหากับใครอยากอยู่เงียบอีกหน่อยเขาก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องแก้จุดนี้เนี่ย
ที่มูลนิธิเนี่ยเราก็มีหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อลดการตีตราตัวเองของผู้ติดเชื้อด้วยนะคะ
เพราะว่าเราก็ต้องไปทำกับเครือข่ายผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะแล้วก็เอาเอาตั้งแต่ระดับแกนนำ
คือเราต้องจัดการกับตัวเราเองก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้เขามีพลังที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้
เพื่อสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวเองเพราะว่าเราก็พยายามอธิบายเขาว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น
มันไม่ได้เป็นการเรียกร้องสิทธิพิเศษอะไรเลยเพียงแต่ว่าพอติดเชื้อเนี่ยสิทธิที่มันเคยมีมันหายอะ
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากได้สิทธิ์นั้นกลับมาเท่านั้นเองแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนในสังคมเนี่ยนะคะได้ช่วยกันค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะหยุดการรังเกียจตีตราเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรามีส่วนรับผิดชอบได้ด้วยทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็คนไทย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ติดจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ติดจากการใช้เข็มร่วมกันของกลุ่มผู้ใช้ยาเสพติด อันนั้นก็ก็ว่ากันไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ